หลักฐานชิ้นสำคัญวันนี้ที่เป็นเสื้อสีส้มวันนี้มันจะมีอะไรที่จะพอเชื่อมโยงไปถึงคดีน้องชมพู่ได้ไหมครับ
ก่อนอื่นก่อนเราเราต้องดูว่าเสื้อตัวเนี้ย มันเป็นพยานหลักฐาน เกี่ยวข้องกับคดีหรือไม่ ใช่ไหม
ซึ่งเป็นหน้าที่ของตำรวจจะต้องเอาไปพิสูจน์
เช่น หาเจ้าของ หรือทางวิทยาศาสตร์ก็จะต้องไปหา ดี เอ็น เอ ว่าเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือไม่
อันที่สองต้องมาพิจารณาว่า เสื้อตัวเนี้ย
มันเจอ หลัง พบศพน้องชมพู่ หรือก่อนพบศพน้องชมพู่
เพราะสิ่งที่จะพิสูจน์ได้ก็คือ ต้องถามตำรวจว่า
ในวันที่ไปพบศพชมพู่และหลังจากนั้นเนี่ย
มีการไปตรวจจุดตรงนี้หรือไม่
ถ้า ตรวจ แล้วไม่เจอ มันก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่ง
ถ้าตรวจแล้วเจอ มันก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่ง
ตอนนี้ เราเนี่ยต้องรับความยืนยันจากตำรวจเนี่ย
ไปตรวจสถานที่นี้หรือไม่
สมมุติตำรวจว่ายืนยันว่า ตรวจแล้ว
ไม่เคยเจอเสื้อตัวนี้เลย
แสดงว่า ต้องไปพิจารณาว่าเสื้อตัวนี้เกี่ยวข้องกับคดีหรือไม่
สมมุติถ้าเกี่ยว สมมุติถ้าเกี่ยว
ก็แสดงว่าเสื้อตัวนี้จะต้องมีการ

หรือเพื่ออำพรางอะไรเป็นบางอย่าง
เช่น ถ้าพุทธเป็นคนร้าย
คนร้ายถอดเสื้อมันต้องถอดเสื้อตั้งแต่

ผมถามว่าคนร้ายเขาจะเอาเสื้อของเขาเนี่ย
ไปยัด หรือไปซ่อนไว้เพื่อให้ตำรวจ

เขาได้ไหมเขาไม่ทำแน่นอน

เกิด คน ที่กระทำความผิด
จะผลักให้ตัวเองพ้นจากการกระทำผิด
อาจจะไปเอาลักเสื้อ ของใครคนใดคนหนึ่ง

หรือเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีชมพู่
เอาไปวางไว้
ใช่ไหมเพื่อให้ตำรวจนั้น

คือมันน่าจะเป็นแบบนี้
ถ้าเกิดตำรวจยืนยันว่าตรงจุดนี้

แล้วเพิ่งมาเจอหลังจากผ่านพ้นไปเจ็ดสิบวันแล้ว

อาจจะแค่สักเดือนหรือสองเดือน
ก็ถือว่าเป็นการสร้างหลักฐาน
จากสภาพเสื้อที่ได้ดูตามภาพนะครับมีความระยะเวลาที่นำ

แต่เสื้อตัวนี้มันซ่อนไว้อยู่ใต้หิน
ก็อาจจะไม่ได้โดนฝนโดนอะไร
แต่ถ้าเสื้อเนี้ยเจ็ดสิบ
วันแล้วถ้าตากแดดหรืออะไรต่าง

ทั้งฝุ่นเกาะ ฝนตกน้ำค้างอะไรเนี่ย
ก็จะทำให้สภาพเสื้อนี่เปลี่ยนแปลงไป
ถ้าเสื้อเนี่ยยังดูฟูใหม่อย่างนี้

หรือ สองเดือนก็ได้
เพราะนี่ได้ข่าวว่าเห็นมีปวกปวกเกาะ

เพราะปลวกเนี่ยมันจะอยู่ตามป่าอยู่แล้ว
ตรงนั้นมันอาจจะมีต่อไม้หรือเป็นความชื้นอะไร

อย่างนี้มันทำรังแค่ เดือนหนึ่งสิบห้าวันมันก็คงจะเป็น

เป็นลักษณะเหมือนรังปลวกได้แต่เป็นปลวกไม่เยอะ

ความยากง่ายล่ะครับ เพราะว่า

เบื้องต้นเนี่ยคือเสื้อตัวเนี้ยมันเป็นเสื้อเหมือนยี่ห้อของรถไถนายี่ห้อหนึ่ง
ปัจจุบันก็ถามว่ามัน

เราก็ต้องมาดูว่าเสื้อตัวเนี้ย ก็ต้องไปถามว่าเขาแจกทุกคนใน
หมู่บ้านไหม ถ้าแจกทุกคน ถ้าทุกคนเสื้อยังอยู่ ใช่ป่ะ
ก็แสดงว่า ผู้ต้องสงสัยอาจจะไม่มี หรืออาจจะเป็นเสื้อที่ของข้าง
หมู่บ้านอะไรก็ต้องไปดูกัน เราก็ต้องไปตรวจแต่ถ้าเสื้อใครหายไป
แล้วเสื้อคนที่หายไปเนี่ยมันมาเกี่ยวข้องเกี่ยวชิดหรือเกี่ยว
ผู้ต้องสงสัยของน้องชมพู่เนี่ยต้องเอามาพิจารณา
แบบถ้าเกิดย้อนกลับไปช่วงเดือนพฤษภาคมมันเคยมีผู้ต้องสงสัย
ที่บอกใส่เสื้อสีส้ม ก็นี่แหละ
ก็นี่แหละมันจะเป็นประเด็นอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้
มีอาจคนจะอาจเห็นจริงก็ได้ว่าไอ้คนอุ้มใส่เสื้อสีส้มจริงๆ
แต่นี่พอใส่เสื้อส้วมจริงๆแล้วเสื้อทั้งหมู่บ้านเนี่ย
มันก็หาตัวยากแล้วแต่นี่มันก็มาดูเลยว่า
คนเสื้อที่หายไปเนี่ยเป็นใคร แล้ว ไอ้การที่มีการบอกกันว่าเห็นเสื้อสีส้มสีส้ม
ไอ้คนร้ายมันก็อาจจะคิดได้ ทำให้เจือสมมันก็ไปลักเสื้อผ้าคนอื่นมา
ก็เป็นได้ ดังนั้นเราต้องคิดว่าคนร้ายคนนี้
ผมว่าคนที่อุ้มน้องชมพู่ไปเนี่ยค่อนข้างฉลาดพอสมควรนะ
ผมเนี่ยอยากจะถามว่าเสื้อของน้องชมพู่ที่หายไปเนี่ยเจอไหม
คือถ้าหายไปเลย แสดงว่ามันคนร้ายเอาไปแน่
เพราะว่า อุ้มเสร็จเอาเสื้อไป เหลือที่เจอแล้วทิ้งไว้หรือมีการเผาทำลาย
ก็แสดงว่ามีคนร้ายมีคนทำให้ พาน้องชมพู่ไปแน่
เพราะไอ้เสื้อนั่นคือการทำลายหลักฐานน้องชมพู่จะเผาเองไม่ได้แน่
ทั้งหมดต้องเป็นชุดสืบสวนที่ลงพื้นที่ ใช่ใช่ตำรวจเนี่ยจะต้องทำให้กระจ่างตรงนี้
เพราะถ้าไม่กระจ่างถามว่ามันยากไหมไม่ไม่ยากหรอกทำให้กระจ่าง
แต่เพียงแต่ผมคิดว่าตำรวจเขาทำ เขาอาจจะไม่บอกไม่เปิดเผยก็ได้
ก็จะทำอยู่ แต่ดูท่าทางแล้วถ้าเกิดมีคนร้ายในคดีนี้จริง
ค่อนข้างจะมีไหวพริบค่อนข้างจะดู คือถ้าถ้ามันดูจาก จาก
จากถ้าเกิดเสื้อตัวนี้มาทีหลังนะผมว่าคนร้ายฉลาดนะ
ถ้ามีคนข้อมูลนะถ้าเสื้อตัวนี้เกี่ยวนะ
อาจจะเป็นการจงใจใส่ร้าย นี่แหละนี่จะเป็นประเด็นใช่ไหม
เพราะว่าไอ้คนที่จะเอาเสื้อมาซ่อนมันต้องผลักให้พ้นตัวเอง
ผลักความต้องสงสัยให้ไปเป็นต้องสงสัยคนอื่น
ใช่ไหมก็ก็ส่วนคนไอ้คนเนี้ยจะสำคัญ คิดว่าหลังจากนี้จะอีกนานไหมครับ
กว่าจะสามารถระบุ คือผมว่ามันอยู่ที่ตำรวจนะครับ
แต่ผมตำรวจทำไปเยอะแล้วล่ะแต่เขาจะชี้แจงไม่ชี้แจง
และสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ต้องมาชี้ชัดให้ได้ คือผมว่าตอนนี้มัน
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ต้องออกมาให้ชัดเจน พอออกมาเป็นปุ๊บเนี่ย
มันจะทำให้ความต้องสงสัยอะไรบางอย่างเนี่ยมันหายไปได้
บอกว่าเวลาผ่านไปหกสิบกว่าวันแล้วนะครับ พยานหลักฐานครั้งแรกเนี่ย
เป็นการพบพยานหลักฐานที่ใกล้เวลาการเกิดเหตุมากณเวลานี้พอเรามาพูดถึงว่าเสื้อสีส้ม
เสื้อสีแดงเสื้อสีดำณเวลานี้นะครับบริเวณตีนเขา
เลือกสวนไร่นาสวนมันสวน ยางพาราทุกคนก็อาจจะมีเสื้อมีวาง
เป็นการพบภายหลังอันนี้ก็ก็ไม่ได้ตัดทิ้งไปก็จะนำสืบได้ครับ
แต่อย่างที่ผมนำเรียนนะครับเวลามันล่วงเลยมาสองเดือนกว่าแล้ว
พยานหลักฐานแรกที่เราเดินในการค้นหาพูดได้เลยว่าภูเขานี้ทั้งภูเขานะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยระดมกำลังสภากำลังนำการสืบสวนค้นหาทุกมิติ
นะครับ ในสภาพเสื้อสีส้มนะเป็นลักษณะเก่าและเป็นซุกอยู่ใต้ขอนไม้มีปลวกขึ้น มันจะพอบ่ง
ก็เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ ได้รับข้อมูลตรงนี้
ก็จะนำไปสู่ของการพิสูจน์ทราบครับ คืออย่างที่ผมนำเรียนนะครับว่าตั้งแต่
การค้นหาวันที่สิบเอ็ดเป็นต้นมาเนี่ยเจ้าที่ทุกฝ่ายหรือแม้กระทั่งหลัง
วันที่สิบสี่ที่พบศพแล้วเนี่ยเรา ได้เดินค้นหาโดยละเอียดเพื่อหา
พยานหลักฐานอย่างที่ผมบอกไอ้ที่สิ่งที่เรายังไม่พบกับตัวน้อง
ก็คือเสื้อกล้ามสีขาวที่น้องใส่ครั้งสุดท้ายก่อนหายครับ
มค